ช่วงที่แล้วคุณนุชได้ทำการเรียงลำดับราคาอุปกรณ์สำหรับโทรศัพท์มือถือจากราคาต่ำสุดไปหาราคาสูงที่สุดเรียบร้อย
เรามาดูเฉลยกันว่าจะเรียงถูกกี่ลำดับไปชมพร้อมกันเลยครับ
กลับมาสนุกกันต่อค่ะกับแก๊งป่วนดวนราคา
คุณนุษย์เนาแล้วนะ จะเฉลยแล้วนะ

ส่วนหนึ่งก็จะทำบุญนะคะ ส่วนหนึ่งก็ไปซื้อของขวัญให้ตัวเองค่ะ
ซื้อของขวัญให้ตัวเองนะขอให้ได้เงินสามหมื่นไปดูแลตัวเองกันแล้วกันนะคะ
มาเริ่มต้นที่ชิ้นแรกที่คุณนุษย์วางไว้นี่คือห้าชิ้นสำหรับอุปกรณ์มือถือ
ชิ้นแรกที่ตั้งใจคิดว่าถูกที่สุดนั่นคือบลูทูธ
มาดูราคาเริ่มต้นนะคะบลูทูธราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบา
ตรงใจไหมคะสองร้อยห้าสิบบาท ตอนแรกคิดไว้ถูกกว่านี้
ตอนแรกคิดว่าบลูทูธน่าจะถูกกว่านี้
แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าต่อไปสายช้าสองหัวจะราคาเท่าไหร่
ขอให้แพงกว่าบลูทูธละกันนะคะ
ราคาตั้งต้นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท สายชาร์จ สอง หัว
ราคาต้องแพงกว่านะคะและราคาอยู่ที่
และราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ขึ้นมาหนึ่งร้อยบาทตอนนี้

เพิ่มอีกร้อยหนึ่งก็ถือว่ากลางนะ

ทีนี้ต้องมาดูนะคะที่ไม้เซลฟี่
เซลฟี่อันนี้จะต้องแพงกว่าสามร้อยห้าสิบบาท
ทำไมน่าเสียอย่างนั้นล่ะนี่เพิ่งได้เงิน ห้าพัน บาทไปนะ
คือคิดไว้แบบทุกอย่างราคาแบบดาวกว่านี้
คิดว่าทุกอย่างที่เปิดมาน่าจะถูกกว่านี้ ใช่ค่ะ
งั้นมาลุ้นกันนะคะกับไม้เซลฟี่
จะต้องแพงกว่า สามร้อยห้าสิบ บาท
และไม้เซลฟี่ราคาอยู่ที่

เรียบร้อย

ไม้เซฟี่ราคาสองร้อยเก้าสิบนะคะ
ถูกกว่าที่ชาร์จแบบสองหัวนะคะ
ข้อนี้ก็ยังไม่ได้รับเงิน ห้าพัน นะคะ
และหมดโอกาสจะลุ้น สามหมื่น แล้วด้วย
งั้นก็สะสมกันไปเรื่อยนะคะคุณนุษย์
งั้นมาลุ้นกันค่ะกับไฟที่เอาไว้ติดโทรศัพท์

ขอให้แพงกว่าสามร้อยห้าสิบนะคะ
และราคาอยู่ที่

สิบโอ้เยี่ยมมากๆเลย อ่ารับ
เพิ่มอีก ห้าพัน บาทรวมเป็น หนึ่งหมื่น บาท
แต่ว่าเกมยังไม่จบนะจ๊ะ
ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับอีก ห้าพัน บาท

เพื่อจะสะสมเพิ่มอีก ห้าพัน บาท

เรามาดูเฉลยการเรียงลำดับราคา
ที่ถูกต้องกันสักหน่อยดีกว่า
อุปกรณ์สำหรับโทรศัพท์มือถือ
ที่ราคาต่ำที่สุดในห้าชิ้นนี้ก็คือ
ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท
และชิ้นที่ราคาสูงที่สุดคือ

ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง

ถ้าอยากติดต่อไปงานหรือว่าอยากติดตามผลงาน

ตอนนี้นะคะก็ปกติเราก็จะรับพริตตี้ทั่วไปใช่ไหมคะ
แล้วก็จะมีเสริมเป็นแดนเซอร์รายการด้วยค่ะ ใช่ ค่ะ

นอกจากสวยด้วยกลิ่นยังหอมอีกด้วยอะ

ยินดีกับคุณนุษย์ที่แม้จะพลาดเงินโบนัส
แต่ก็รับเงินรางวัลกลับบ้านไป
แต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหน

จากแก๊งป่วนมาฝากกัน
ไปสนุกกันต่อเลย
พ่อ อยากกลับไปนอนจริงๆเลยมันเงียบ
ฉันว่าเราไปหาอาชีพอื่นทำกันเถอะไหม

เป็นหมาเนี่ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย

ไป เป็นช้างอะไรมึงมาส่งเปล่า เออบ้า

เปิดให้มันเนียนๆอย่าให้มีร่องรอย
ให้เจ้าของเขาไม่รู้ว่าเราเปิดแล้ว
อย่าให้มีรอยถ้ามีรอยเนี่ยเขารู้ว่าเราแอบดู

ยอด เออ อย่างเงี้ยไม่มีร่องรอยจับไม่ได้หรอก
อย่าให้เขาเขาไม่รู้ว่าเราดู

นี่เจ๊ขนาดนี้เลยเหรอวะ

โอ้โหสกปรกมาก

อ้าวแล้วเจ๊ไปเข้าห้องน้ำชายเพื่อ

เฮ้ย มาแล้ว
มาสักทีรอมาตั้งนาน

ใช้คำว่ารอมาตั้งนาน

ทีนี้แหละชีวิตเราจะมีความสุขและจะ happy อ๋อ มาทุก

ไม่รู้จริงๆด้วยว่าเราแอบเปิดดู มีใครเปิดปะเนี่ย ไม่มีมันเนียน ขนาดนี้ มันมีรอย เปิดที่ไหนเจ๊ เจ๊
ก็ชื่อเป็นชื่อเจ๊ใครจะกล้าล่ะ
อืมแต่ดูจากกล่องมันก็ไม่มีใครแกะอยู่แล้วเนาะ

มือผมเป็นอย่างนี้ โอ้โหนิ้วกุนเนาะแกะหรือเปล่านะค่อม ไม่ได้แกะมือเป็นอย่างนี้ครับเจ๊ ระเบิดอะไว้ใจไม่ได้

หีบห่อแบบนี้แกะหรือ เปล่า แกะหรือ เปล่าแกะหรือ แกะ แกะผม เห็น

อยู่ต่อไปไม่ไหวหรอกผมไม่นึกว่าเจ๊จะเป็นคนแบบนี้ เออ
แทนที่จะนอนให้เต็มที่ตื่นเช้ามาจะได้ใส่บาตร ทำบุญ ใช่

โถเจ๊กินกับปากอยากอยู่กับท้อง

นี่พูดถึงอะไรกันเนี่ย

เนี่ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้

เจ๊ไม่น่าเป็นคนแบบนี้อะ

เอา ดูดูให้เต็มตาอยากรู้อยากเห็นสอดรู้นะ เฮ้ยจะจะกล้าแกะ
ก็ดูไปพร้อมๆกันเลยคิดว่าเป็นอะไร
นี่ สากกระเบือ สากกระเบือ
เจ๊

สากกระเบือ มันจะเอาทำอะไรได้บ้างล่ะ
มันจะทำได้สักกี่อย่างเชียว
สากกระเบือเนี่ยมันก็เอามาตำส้มตำนะสิ

เพื่อลูกค้าจะได้ walk in เข้ามากันเยอะๆเนี่ย
โอ้ยเจ๊ อันเนี้ยใช้ผมไปซื้อปากซอยก็ได้ทำไม เจ๊ต้องสั่งซื้อทางเน็ต ฮะ ไม่
ไม่ได้นี่มันมีความพิเศษมาก
พิเศษยัง ไงเจ๊ เจ๊นะสั่งซื้อจากลาซาด้า
เขาบอกเลยว่าไม้เนี่ยนะเป็นไม้ที่แบบว่าเสี้ยนน้อยที่สุด
เวลาใช้แล้วตรงหัวมันเนี่ยจะมีความ smooth
และตำส้มตำได้อร่อยอย่างยิ่ง

ฉันเป็นคนสั่งมาเขาส่งมาให้ก็ต้องแกะเอง

นึกเป็นระเบิดแกะดูก่อนไม่ดีไง

คุณเป๊กกี้แค่อยากทานส้มตำเฉย

ตอนนี้ได้เวลาของคุณผู้ชมทางบ้านกันแล้ว
เข้ามาตอบคำถามร่วมสนุกกันเยอะนะครับ
ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านสีฟ้า
เมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
ข้าวดอกมะขามผัดคั่วกลิ้งกุ้ง
ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ
ข้าวอบขาหมู
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทาง
เท่านั้นไม่ต้องตอบคำถามเป็นสิบข้อเงินรางวัล
ก็ไม่ต้องแบ่งใครแล้วจะช้าอยู่ทำไม
แกงปวดด้วนราคา